ที่ชาวบ้านเขาพบเลขเด็ดจากต้นตะเคียนยักษ์
ต้นเบอร์เริ่มเทิมแถมให้เลขให้โชคด้วย
ไปกันที่เกาะอุทยานอ้อมฤดีนะครับ
ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านอ้อมกอหมู่ที่๑
ตะบนอ้อมก่ออำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ก็มีเนื้อที่ประมาณสักเก้าสิบห้าไร่นะครับ
พื้นที่นี้มีลักษณะเป็นเกาะมีน้ำล้อมรอบนะครับ
ภายในก็มีซากเจดีโบราณที่ปรักหักพัง
มีจอมปลวกห่อหุ้มเจดีด้วย
แล้วก็มีน้ำไหลออกมาตลอดทั้งปี
ลงไปในบ่อที่เป็นแอ่งหิน
ชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
มีน้ำที่ล้นบ่อไหลลงสู่คลองอ้อมฤดี

ไม่สำเร็จมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องอยู่

แล้วก็ในบริเวณป่านะครับของอุทยานอ้อมฤดี
ยังมีนี่ด้วยมีต้นไม้ใหญ่จำนวนมาก
โดยภาพรวมแล้วเป็นอุทยานที่มีลักษณะคล้ายกับเกาะคำชโนธเลยนะ
แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่มากมายบนเกาะแห่งนี้

แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ชาวบ้านเขาแห่กันไปเลย
กราบไหว้บูชากันอย่างล้นหลามนั่นก็คือ
ตะเคียนยักษ์อายุนับร้อยปี

ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเจ้าแม่แคน

เพราะว่าต้นตะเคียนคนอีสานเขาจะเรียกว่าต้นแคน

ที่มาช่วยกันทำความสะอาดรอบศาล

เพื่อให้มีผู้ศรัทธามากราบไหว้ขอโชคขอลาบกันเนี่ย

มาใบไม้แห้งกรอบที่มันมีรูดำอยู่ตรงกลางเนี่ย

เหมือนใบไม้ใบเดียว
ที่หลงเหลือไว้ในป่า
ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานจงอย่าเอาไป

จบเลยนะ อยากรู้ว่าจะหยุดเองเมื่อไหร่
เขาเก็บมาแล้วเขาบอกว่าเห็นเลขเด็ดจากใบไม้นี่แหละ

นอกจากนี้เขายังเห็นเลขเด็ดจากต้นตะเคียนยักษ์ด้วยนะ
แล้วมันจะไปตรงกับเลขเด็ดที่เห็นตามลำต้นไซยักษ์
ภายในเกาะอุทยานอ้อมฤดีอีกด้วย
คือมันเป็นเรื่องที่บังเอิญมากที่สองต้นไม้เนี่ยจะมีเลขเด็ดเหมือนกัน

ไม่รู้ แต่ชาวบ้านเขาเห็น
แล้วเขาบอกว่ามันเห็นเป็นเลขเดียวกันกับสองต้น

เหมือนใบไม้ใบเดียว
ที่เหลืองเหลือไว้ในป่า

นี่เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะเอามาให้ดูกัน
ใกล้วันที่ลอตเตอรี่จะออกแบบนี้
ใกล้แล้วสัปดาห์หน้าวันจันทร์หน้า

ไม่ได้ให้งมงายแต่ให้ดูเฉยว่ามันมีเรื่องแปลกแบบนี้ด้วยนะ